เมื่อจู่คุณกวางโพสต์ภาพตัวเองในขณะที่แขนเนี่ยมีเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่แหละค่ะ
คุณกวางเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถยนต์
ในสภาพที่แขนอาบเลือดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พร้อมกับบอกเล่าเหตุการณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอวันนี้อีกครั้งที่รอดมาได้ด้วยหมวกกันน็อก
แต่วันนี้ดันไม่ใส่เสื้อกาดแขนเต็มกำลังไปโรงพยาบาล
ณตอนนี้คู่กรณีน่ารักมากมีน้ำใจไม่โวยวาย
ดูแลกันอย่างดีขอโทษและขอบคุณมากครับ
อาการหลังจากเย็บแผลเป็นอย่างไร
เจ้าตัวเขาอัปเดตผ่านบันเทิงไทยรัฐให้ได้ทราบกันผ่านคลิปนะคะ

ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับเพิ่งถึงบ้านนะครับก็ มีบริเวณข้อศอกครับตอนนี้ปวดมากครับก็ อันนี้ข้างในทำแผลเรียบร้อยแล้วนะครับก็คุณหมอ
เอาสิ่งสกปรกออกนะฮะแล้วก็ เย็บ เป็นที่เรียบร้อยครับ
กันนะครับผมแล้วก็ มีบริเวณสะโพกครับที่ตอนนี้ช้ำ
ใช้ได้อยู่นะฮะก็ ปวด เดินกระเพกนิดหน่อยนะครับ
ตอนนี้อาจจะแบบระบมระบมอยู่ทั้งตัวมีแผลตามตัวนิดหน่อยครับ
รู้สึกผิดที่ที่ตัวเองประมาทนะครับ เพราะว่าจริงๆปกติ
เวลาผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะใส่ ชุดแจ็คเก็ตแบบ
เต็มชุดมากๆตลอดทุกครั้งนะครับ แต่วันนี้ด้วยความบอกตรงๆว่า
เราเผลอขี้เกียจนะครับผมครั้งเดียวเลย ออกไป กำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว
จริงๆก็มีหัวกระแทกด้วยนะฮะแต่ว่า
หมวกรับไปครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะคุณหมอก็เช็คเรื่อง
หัวเรื่องเรื่องคอเอ็กซ์ลงเอ็กซเรย์ทั้งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ไม่มีกระดูกไม่มีอะไรข้างในที่รุนแรงนะครับผม
ก็ถือว่าเคราะห์ดีไปนะคะนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างของอุบัติเหตุเลยก็ว่าได้นะคะ
คุณผู้ชมการสวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยใส่ไปเถอะนะเซฟไปเถอะนะคะ
อะไรที่ร้ายมันจะอาจจะเป็นเบามากยิ่งขึ้นก็ได้
บางคนเนี่ยอาจจะต้องประสบปฏิเหตุถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็อาจจะถึงแค่พิการ
หรืออาจจะเจ็บหนักก็กลายเป็นเจ็บน้อยอะไรที่เขาให้เซฟเซฟไปเถอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเซฟตี้เบลต์คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนขับรถทุกครั้ง
หรือว่าสวมหมวกกันน็อกก่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งอันนี้ก็จะ save ชีวิตได้
หมวกกันน็อกเนี่ยช่วยติดแป๊กตรงคางด้วยนะ
ไม่ใช่บางคนสวมอย่างเดียวแล้วไม่ทำให้มันเรียบร้อยอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ
มันจะหลุดออกไปไงมันไม่เซฟศีรษะเรา